ไปที่จังหวัดชนบุรี คนร้ายค่อนข้างจะย่ามใจไปก่อเหตุงัดร้านขายอาหารที่ชลบุรี
ขโมยทรัพย์สินของมีค่าไปคืนเดียวรวดเนี่ยสี่ร้านด้วยกันคุณผู้ชม

แล้วก็จับภาพพฤติกรรมของคนร้ายรายนี้เอาไว้ได้
เดินไปตรงนั้นไปค้นตรงนู้นตรงนี้นะครับ
เป็นวงจรปิดในร้านอาหารริมถนนแหลมทองอำเภอศรีมราชาจังหวัดชนบุรีครับ
บันทึกภาพเหตุการณ์คนร้ายคนนี้เป็นผู้ชาย
เดินเข้าไปงัดแงะมรื้อค้นทรัพย์สินในร้าน
สักประมาณเกือบตีสามของวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์
นายอินทรัศนประจิตอายุสี่สิบปีเจ้าของร้านก็บอกว่า
เมื่อคืนวันมาครับบูชาที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ปิดร้าน
แล้วก็ทำอาหารกินกันภายในร้าน
จนถึงสักประมาณตีสองก็แยกย้ายกลับบ้านไปนอน

เพื่อไปเตรียมข้าวของต่างเพื่อจะเปิดร้านอีกทีหนึ่ง
เอ๊ะทำไมเข้าไปแล้วเนี่ย
จริงแล้วตอนไปเจอเนี่ยไม่ได้มีร่องรอยการงัดแงะใดนะครับ
กระทั่งเพื่อนที่อยู่ในร้านข้างบอกว่าร้านถูกงัดนะ

พบว่ากระป๋องที่ใช้หยอดเหรียญเป็นทิพย์ของเด็กเสิร์ฟ
ที่เขาวางเอาไว้เนี่ยหายไป
ในกระป๋องนั้นเนี่ยมีเงินอยู่ประมาณสักหกพันกว่าบาท
รวมไปถึงกระป๋องใส่เงินทอนของร้านก็หายไปด้วยพร้อมกันนะครับ
ตอนแรกผมก็นั่งอยู่ที่ร้านนี่แหละ
พาลูกน้องซื้อของมากินกันวันหยุด
คนมาคะ มากินจนถึงประมาณตีสองผมก็ได้กลับไป
พอกลับไป ก็ไม่ได้ดูกล้อง
ก่อนนอนไม่ได้ดูก็เลยนอนเลย
พอนอนพอเช้ามาทางร้านก๋วยเตี๋ยวเข้ามา
เขามาเจอเหตุการณ์เขาเลยโทรไปหาผม
ผมก็เลยรีบมาดูแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่เขา จากการดูกล้องเห็นพฤติกรรมของคนร้ายเนี่ยเข้ามา
คือเห็นครั้งแรกเลยผมเห็นเขามางัดแล้ว
แต่คงผมคิดว่าคงมาจากหน้าร้านนี่แหละ

มาจากข้างหน้าก็มาทำการงัด
น่าจะมีไขควงอันหนึ่งแหละมาถอดน็อต

เจ้าของร้านก็บอกนะครับว่าจากการสอบถามร้านข้าง

ผู้เสียหายก็เลยมีการรวมตัวกันไปแจ้งความที่

พร้อมทั้งเก็บลายนิ้วมือแฝงของคนร้าย

ดำเนินคดีให้ได้เร็วที่สุดนะครับ